อันนี้ก็เหมือนกันค่ะวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์เกือบ
ใช้คำว่าเกือบเฉียวชนกันนะยังไม่ได้ชนนะคะ

คุณวัยรุ่นอายุสิบเก้าปีคนหนึ่งโดนเอาคัตเตอร์ปาดคอ
เพราะแค่เกือบเฉียวชนกันภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพชัดเจนเลยคุณผู้ชมค่ะ
นี่คือนายภูทะเรศ นายภูทะเรศ มันยอมไม่ได้จริง
วัยสิบเก้าปีที่คอยังพันแผลอยู่เลยนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าประมาณห้าทุ่มครึ่งวันที่สามสิบพฤศจิกายน
เขาขี่มอเตอร์ไซค์มากับน้องชายสองคนเพื่อกลับบ้าน
ขี่มาตามถนนสายบ้านท่าโทกมงคลชัยที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
มีมอเตอร์ไซคู่กรณีเป็นผู้ชายหนึ่งคนอายุประมาณสักสี่สิบปี
ขี่สวนมาตัวเองขี่สวนมาด้วยนะ
เกือบจะชนเขาก็เลยตะโกนด่าไป
โอ้โหเท่านั้นแหละค่ะด่าปุ๊บวนรถกลับมาปั๊บ
นายภูทะเรศบอกว่าผู้ชายคนนั้นเหมือนจะเมาด้วยนะ
ไม่พอใจที่โดนเขาด่าก็เลยโต้เถียงกันชกที่หน้าเขาหลายครั้งเขา
รู้สึกเหมือนมีอะไรบาดเข้าที่คอดังฟึ๊บเลยนะ
แล้วก็มีเลือดไหลน้องชายที่มาด้วยกันก็พยายามจะเข้ามาช่วย
ตัวเขาเองก็กลัวว่าน้องจะไม่ปลอดภัยก็เลยพาน้องชายเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์หนีออกไปจากจุดเกิดเหตุ
แล้วก็แจ้งกู้ภัยช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
ทีนี้นายสรรญาน้าของนายภูทะเรศก็เล่านะคะบอกว่า
พอรู้ว่าหลานชายถูกปาดคอและไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลลำปาง

ระหว่างทางถูกกระบะเฉียวชนอีก
แม่นายภูทะเรศก็ถลอกมีแผลถลอกตามร่างกาย
ส่วนปู่ที่ออกมาด้วยกันก็หายปลาร้าหักซี่โครงหัก
ต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลลำปาง
ส่วนรถกระบะคู่กรณีหลบหนีไปอีกโอ้โห

อะไรมันจะขนาดนั้นนะฮะ